ว่าที่ผ่านมากรุงเทพเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยโควิดเนี่ย
มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เพราะว่า
คือตรวจช้าทีนี้ใครที่ตรวจแล้ว
แล้วจะเข้าสู่ระบบเนี่ยก็ต้องเป็นแบบไหนคะ
แก่คนกรุงเทพเพราะว่าจะมีการ
เปิดจุดตรวจนี่ค่ะสิบสี่จุดชั้นนำ
แต่มันก็มีเงื่อนไขมันก็มีหลักเกณฑ์
ฟังข่าวนี้ให้จบอย่าเพิ่งเดี๋ยวดีใจเกอร์นะคะ
อะเอาบอกก่อนที่ไหนอย่างไรบ้าง
ตามกราฟิกหน้าจอเลยนะคะสิบสี่แห่ง
ก็คือกรุงเทพเหนือก่อนศูนย์สร้างสุขทุกวัย

ศูนย์กีฬาประชาเวศมาดูกรุงเทพใต้กันหน่อยค่ะ
วัดปากบ่อวัดสุทธิวรารามวัดไซนะคะ

โซนกรุงเทพตะวันออกได้แก่ที่ไหนบ้าง
ศูนย์สร้างสุขทุกวัยหนองจอกนั่นน่ะ
ตามหน้าจอเลยอ่านพร้อมกันก็ได้นะคะ
หรือใครบอกว่าจดไม่ทันแคปหน้าจอเลยเพราะ
มีเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านสามารถติดต่อได้สะดวกด้วย
ที่มีเบอร์โทรศัพท์แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าก่อนที่คุณจะเข้าไปเนี่ย
คุณว็อกอินไม่ได้นะต้องโทรไปนัดไปจองล่วงหน้า
ต่อเนื่องเลยค่ะฝั่งทนฝั่งทนก็มีนะคะ
ฝั่งทนเหนือวัดศรีสุดารามเขตบางกอกน้อยนะคะ
ศูนย์สร้างสุขทุกวัยทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนา
จุดตรวจใต้สะพานพุทธฝั่งทนเขตคลองศาลค่ะ
โซนฝั่งทนใต้มาดูกันหน่อย
โรงพยาบาลสนามเอราวันหนึ่งนะคะ
ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางขุนเทียนค่ะคุณผู้ชม
อันนี้จุดตรวจทั้งสิบสี่แห่งที่เราบอกไป
แต่คราวนี้หลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นอย่างไร

เงื่อนไขการที่ท่านจะเข้าไปรับตรวจนั้น
สงวนสิทธิ์ให้เฉพาะประชาชนที่มีการตรวจ
แล้วผลการตรวจเป็นลบไม่ได้นะคะ

ท่านจะต้องผลเป็นบวกหรือท่านต้องติดโควิด

ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไป
นัดหมายล่วงหน้าแล้วก็ไปตรวจจุดบริการทั้ง สิบสี่ จุดฟรีนะคะ
และที่สำคัญท่านต้องโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ
กับจุดตรวจที่ท่านต้องการไปตรวจนะคะ

โทรไปแล้วรอให้เจ้าหน้าที่โทรกลับนัดหมาย

ในวันตรวจต้องนำหลักฐานอะไรไปบ้าง
แล้วก็รูปถ่ายของท่านคู่กับผลตรวจ
หรือรูปถ่ายบัตรประชาชนคู่กับผลตรวจนะคะแล้วก็นำบัตรประจำตัวตัวจริงไปด้วยนะคะ
ไปแสดงขอตรวจซ้ำค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือ
งดเดินทางมาด้วยรถสาธารณะเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด
ส่วนวันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ
ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะขอเชิญชวนทุกคนที่ตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป
ลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
ตั้งแต่วันนี้คือ สิบหก สิงหาเรื่อยไปจนถึง สิบสอง สิงหาเรื่อยไปจนถึง สิบหก สิงหาคม